ตัวประกันสองคนล่าสุดนั้นที่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้
รวมทั้งการต่อสู้นะครับในพื้นที่ฉนวนกาซ่า
ก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลนั้นเดินหน้าถล่มต่อเนื่องทางอากาศล่าสุดนั้น
ถ้าดูในข่าวก็คือว่าได้มีการบุกภาคพื้นดินเข้าไปนะครับ
ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซ่านะครับ
หลังจากกองทัพอิสราเอลส่งทหารบุกเข้าไปครับ
เพื่อจะหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกันที่ถูกลักพาตัวไป
ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลนั้นการโจมตีทางอากาศครับ
ยังคงถล่มต่อเนื่องนะครับภายในวันเดียวเนี่ยสามร้อยยี่สิบแห่งครับ
ระบบโครงสร้างพื้นฐานอุโมงใต้ดินของกลุ่มฮามาส
ทำให้ตอนนี้ครับชาวปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตมากถึง สี่ร้อยสามสิบหก ศพนะครับ
จนถือว่าเป็นวันที่นองเลือดมากที่สุดอีกวันหนึ่ง
แต่ทีนี้ชาวปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตครับภายในพื้นที่ฉนวนกาซ่ายอดรวมทั้งหมด
นับตั้งแต่มีการโต้ตอบหลังจากฮามาสนั้นถล่มอิสราเอลนะครับ

กองกำลังฮามาสเผยคลิปนำตัวประกันหญิงชาวอิสราเอลสองคนครับ
มาส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่โดยบอกว่าเป็นการปล่อยตัวด้วยเหตุผล
ด้านมนุษยธรรมสองท่านนี้ที่ผมบอกนะครับ
ท่านหนึ่งเนี่ยคุณนูริสคูเปอร์เนี่ยอายุ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็โยเชเวตลิปชิสวัย แปดสิบห้า ปี
มีปัญหาสุขภาพด้วยสามีเธอนั้นยังอยู่ในนั้นนะครับ
ยังเป็นหนึ่งในตัวประกันที่ถูกจับอยู่นะครับ
โดยการปล่อยตัวครั้งนี้ ครับมีขึ้นห ลังจากที่ ฮามาส בפעם שמונים וחמש.
เพิ่งจะปล่อยตัวสองแม่ลูกครับเป็นลูกครึ่งอิสราเอลอเมริกัน
ให้เป็นอิสระเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ
หลังจากถูกถามว่าเขาจะสับสนุนการแลกตัวประกัน
กับการเจรจาหยุดยิงไหมโดยไบเดนตอบสั้นว่า
ฮามาสจำเป็นต้องปล่อยตัวประกันก่อน จากนั้นจะเจรจาได้นะครับ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับฮามาสจับตัวประกันไปมากกว่า
นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ยังไม่แน่ใจว่ามีคนอิสราเอลกี่คนต่างชาติกี่คนเป็นชาติอะไรบ้างนะครับ
นอกจากนี้ไบเดนนั้นได้ บอกว่าจากการสนทนา ทางโทรศัพท์ระหว่างตัวเขาครับ الآن تصل
และเขาเห็นตรงกันโดยพระองค์ทรงสนพระไทย
เกี่ยวกับความคืบหน้าใน การเจรจาเพื่อ แก้วิกฤต นี้ العربة المخصصة لنقلها.
รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือกับอิสราเอล
เดี๋ยวเรารอติดตามอย่างใกล้ชิด
นะคะข่าวการปล่อยตัวประกันในล็อตต่อไปเนี่ย
คนว่าจะมีชื่อของคนไทยที่เรารอคอยกันหรือเปล่าค่ะ